ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกรกฎความรักยังไม่ค่อยราบรื่นถ้าไม่คิดอะไรพักบ้างก็ไม่เป็นไร
เรื่องรักเรื่องใคร่ยังหาความสุขเต็มที่ไม่ได้จากเรื่องความต่างทางฐานะในสังคมและเรื่องการเงิน
สุขภาพ อุบัติเหตุและเคราะห์ภัยที่รุนแรงยังไม่มี แต่ก็อย่าดำเนินชีวิตด้วยความประมาท
ผู้ใกล้ชิดอาจมีอาการเจ็บป่วยการเดินทางไกลอาจล้มป่วยไข้ได้ง่าย
การเงิน ผลประโยชน์ในระยะนี้มีเกณฑ์ถูกลดทอนหรือเบียดบัง หรือได้ไม่ตรงเวลากำหนด
เงินจึงหมุนคล่องในบางจังหวะและติดขัดในบางระยะ
การงานไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดยังคงต้องดิ้นรนฟันฝ่าอุปสรรคอย่างรุนแรง
มักมีปัญหาให้ต้องคิดอยู่ตลอดเวลา
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์